ส่วนศาลอุทธรณ์นะคะ มีคำสั่งให้ประกันตัว แปด แกนนำกปปสแล้ว
และมีเงื่อนไขว่าห้ามเดินทางออกนอกประเทศ
โดยทั้งนายสุเทพเทือกสุบันเนี่ยนะคะก็ให้สัมภาษณ์ด้วยเสียงสั่นเครือค่ะ
บอกว่าไม่คิดเลยนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยคดีนี้จะมีผลให้รัฐมนตรีและสสต้องพ้นจากตำแหน่งไปด้วย
ช่วงเที่ยงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ แปด แกนนำกปปสก็ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
หลังจากถูกตัดสินจำคุกในคดีการชุมนุมและบุกรุกสถานที่ราชการค่ะ
ซึ่งสารอุทธรณ์มีคำสั่งให้ประกันตัววันนี้ตีราคาประกันคนละแปดแสนบาท
ห้ามเดินทางออกนอกประเทศโดยมีมวลชนมาให้กำลังใจ
ต้อนรับกันด้วยความยินดีนะคะ ตัวนายสุเทพเองเนี่ย
ขอบคุณทุกกำลังใจยืนยันว่ายังยึดมั่นอุดมการณ์
การทำงานเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ซึ่งการถูกดำเนินคดี
ก็ต่างเคารพในกระบวนการยุติธรรมค่ะจากนี้ก็จะไปรวบรวมพยานหลักฐาน
ทำเรื่องยื่นอุทธรณ์สู้คดีในชั้นอุทธรณ์ต่อไป นายสุเทพยังกล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือด้วยนะคะ
ว่ารู้สึกเสียใจที่การตัดสินคดีนี้ทำให้นายนัทพลทีพสุวรรณ
แล้วก็นายพุทธิพงศ์ปุณกันและนายถาวรเสนเนียมเนี่ยต้องหลุดจากรัฐมนตรี
และอีกหลายคนต้องพ้นจากตำแหน่งสอสอถูกตัดสิทธิ์ทางการเลือกตั้งด้วยค่ะ
ก็ถือว่าหมดโอกาสที่จะทำหน้าที่ให้ประชาชนต่อ ก็ไม่คิดเลยนะคะว่าจะโดนหนักขนาดนี้
ทำให้ทั้งนายนัทพลและนายพุทธิพงศ์ที่ยืนอยู่ด้วยก็น้ำตาคลอกันไปด้วยค่ะ
ซึ่ง ผมถือว่าเป็นกำลังสำคัญของประชาชน ในการทำงาน ในรัฐบาลชุดนี้
แต่ว่าคนสองคนเนี่ยเข้าไปเป็น รัฐมนตรีร่วมในคณะรัฐบาลเนี่ย
ไม่ใช่ด้วยการ ส่งเสริมสนับสนุนผลักดัน ของพวกเรากปปส.
ตอนเช้าเดินมาขึ้นศาลก็ยังเป็นคณะท่านรัฐมนตรีว่าการอยู่
พอตอนบ่ายก็เป็นผู้ต้องขังชายไปแล้วนะครับ
แล้วก็ เป็นความเปลี่ยนแปลงซึ่ง ฉับพลันรุนแรง

ด้านนายณัฐพลอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะ
ก็บอกว่าเสียดายโอกาสทำงานที่จะเป็นประโยชน์ต่อครูนักเรียนและการศึกษาไทย
ก็ยอมรับผลการตัดสินนะคะแม้จะทราบว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง
แต่ไม่คิดว่าจะหนักขนาดนี้แล้วก็มีผลในหลายด้าน
ส่วนตัวนายถาวรบอกว่าการที่ได้ทำตามกฎของกรมราชทัณฑ์
กินอยู่หลับนอนเหมือนนักโทษคนอื่นก็เป็นสิ่งที่ได้ประสบการณ์ชีวิต
เป็นการอยู่ในเรือนจำที่มีความสุข
ส่วนตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยคมนาคมของตัวเองสิ้นสุดลงตั้งแต่ศาลอ่านคำพิพากษาแล้ว
แต่การเป็นสอสอในพักประชาธิปัตย์ยังคงอยู่จนกว่าศาลจะพิพากษาให้ถูกจำคุก
ถึงวันนั้นการเป็นสอสอก็จะสิ้นสุดลงทันทีค่ะ